ตอนเช้าเนี่ยนะครับเรามีการตรวจสอบสถานการณ์ฝนไปรอบนึงแล้วนะครับ
ตอนนี้มาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับล่าสุดเป็นอย่างไร
พื้นที่ไหนมีโอกาสเกิดฝนกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับ
ในบริเวณพื้นที่อีสานนะครับอีสานที่ติดกับประเทศลาวเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มมีอากาศเย็นลงแล้วนะครับจากฝนที่ตกลงมา
แต่ว่าบริเวณตอนกลางของประเทศไทยยังคงร้อนอบอ้าวอยู่นะครับ
คงต้องทนแบบนี้อีกประมาณวันหนึ่งนะครับถึงจะได้เจออากาศเย็นกัน
แน่นอนครับตัวที่มาทำให้อากาศเย็นลงก็คือเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงนะครับ
ก็มาเจอกับอากาศร้อนที่ปกคลุมแน่นอนก่อนที่จะเจออากาศเย็นก็ต้องเจอฝนกันก่อนนะครับ
ในวันนี้กรุงเทพถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีโอกาสเจอฝนมากนะครับ
ก็มีบางจุดบางพื้นที่ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณที่มีอากาศร้อนจัดโดยเฉพาะกลางเมืองเนี่ยนะครับ
ก็คาดการณ์ว่าช่วงสิบเอ็ดโมงสิบโมงเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นช่วงที่ความชื้นเข้ามาสะสมจนมีโอกาสที่จะทำให้เกิดฝนในกรุงเทพมหานครได้
หรือไม่อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับ
ช่วงของช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ต้องระวังหน่อย
วันนี้อุณหภูมิถึงแม้ว่าสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ
ความชื้นที่เข้ามายังทำให้เรารู้สึกร้อนอบอ้าวเหมือน สี่สิบเอ็ด องศาอยู่นะครับ
ส่วนนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดเรื่องของลูกเข็บตก
บริเวณพื้นที่ทางตอนบนอย่างคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
เมื่อวานนี้ส่งผลในหลายจังหวัดในบริเวณตอนบนของภาคอีสานนะครับ
วันนี้คงต้องระวังหน่อยใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ถ้าหากตกเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบแล้วก็มีวงกว้างมากกว่าในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ซึ่งถ้าหากเราดูจากแผนที่นี้
จะเป็นแผนที่เรด้าฝนที่ตกอยู่ณขณะนี้
ก็แปลว่ามีฝนตกหนักเข้ามาในพื้นที่นะครับ
ส่วนนี่เป็นแผนที่การคาดการณ์ของกรมบุตุนิยมวิทยา

สีส้มสีชมพูคือฝนตกหนัก
หลังจากนั้นก็จะมีการย้อนกลับไปใหม่อีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับ
จุดที่ต้องระวังในวันนี้ก็ส่วนใหญ่
ยังคงเป็นตอนบนภาคเหนือครับเกือบทุกจังหวัดเลยนะครับ

แต่ว่ายังไม่ตกเยอะเหมือนกับ

ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกก็เช่นเดียวกัน

สะสมค่อนข้างเยอะวัตถุดิบที่ทำให้เกิดฝน
มีค่อนข้างเยอะจึงมีโอกาสที่จะทำให้

ค่อนข้างมากเลยทีเดียวช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่
กระแสลมกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่ฤดูฝนยังไงใครที่จะทำกิจกรรมต่างๆก็ต้องติดตามพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในช่วงค่ำนะครับในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์ครับ